กลับมาแล้วนะคะแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องที่ตั้งตารอดูเฮียน็อตและคุณอ้อม จัด cooking show ทำผัดไทยเส้นข้าวกล้องกันในสวน
ซึ่งตอนนี้วัตถุดิบและอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เริ่มลงมือปรุงกันได้แล้วล่ะค่ะ เอาละครับแล้วเมนูที่เราทำ
วันนี้ก็คือผัดไทยเส้นข้าวกล้องนั่นเองนี่เลยครับเส้นข้าวกล้องของเรานะครับมีสองชนิดใช่ไหม ใช่ค่ะ

ไปร้านเพื่อสุขภาพอืมแล้วก็เราก็ไปเจอเส้นข้าวกล้องอืม
ก็เลยคิดว่าเออเราจะเอามาทำอาหารที่ร้าน
เพื่อให้คนได้ลองทานดูอย่างเงี้ยค่ะใช่ เพราะว่าถ้าเป็นเส้นขาวปกติทั่วไป
มันก็แป้งมันจะเยอะหน่อยเนอะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเส้นเป็นเป็นเป็นข้าวกล้องปลอดสารพิษค่ะ
ก็คือด้วยใช่ค่ะเป็นไปได้มาจากไหนจ๊ะเนี่ยอยู่ร้านในอุดรนะคะ
อุดรมีทำด้วย อ๋อโหนี่เส้นกรอบมากมากเลยนะครับผม ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะไปใช้เนี่ยต้องเอาไปทำอะไรก่อน ก็เอาไปต้มก่อนค่ะ
ต้มก่อนต้มนานไหม ประมาณสิบห้านาทีค่ะเพราะว่าเส้น
เส้นนี้จะค่อนข้างหนึบ อืมสิบห้านาทีก็ได้เส้นที่พอใจนะครับ
จากนั้นดูส่วนผสมอื่นมีอะไรบ้างเอ่ยค่ะแล้วก็จะมีไข่ค่ะไข่
มีถั่วงอก มีกุ้ง สดค่ะผ่าหลังค่ะ มีถั่วลิสงค่ะ มีเต้าหู้ค่ะ ถั่วงอก กุ้ง ครับผมอืม
แล้วก็จะมีซอสน้ำผัดไทยค่ะ น้ำผัดไทยทำเองไหมอันนี้
ค่ะอันนี้คุณยายเป็นของคุณยายเป็นคนพาทำค่ะ ใช่ ว้าว ใส่อะไรบ้างบอกได้ไหม
ก็จะใส่เบื้องต้นก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะใส่เกลือ
ค่ะแล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นอีกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยค่ะ
ซึ่งเป็นสูตรของคุณยายนะครับอ่าถ้างั้นทำกันเลยดีกว่ามาเลย
เมื่อก่อนก็จะมีเป็นเราใช้เส้นเส้นเส้นจันทร์ขาวธรรมดาค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็คราวนี้ก็เลยพอพอไปเจอเราก็เลยมีไอเดียว่าเราอยากให้คนทานเขาได้ทานของเพื่อสุขภาพด้วย
เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเป็นลองเป็นเส้นผัดไทยปรากฏว่าลูกค้าเขาก็ชอบกันอย่างเงี้ย
ชอบมากกว่าเส้นจันทร์ เรารู้สึกทานแล้วไม่อ้วน ใช่ค่ะ
อะค่ะที่ที่เราทำเพื่อเพื่อเพื่อแบบ ตอบรับเสียงที่ลูกค้าเขา

ก็ถ้าถ้าถ้าเส้นข้าวกล้องเนี่ยค่ะ

ช่วงนี้ก็จะมีเขาเปิดบึงใหม่
ข้างๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีเขามาออกกำลังกาย
พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะแวะมาทานที่ร้าน
เราก็จะมีเมนูสุขภาพให้เขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับใส่ไข่เข้าไป รีบตีรีบตี ใส่ไข่ค่ะ

เส้นเส้นข้าวกล้องเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะมันมันจะมีความหนึบกว่าเส้นทั่วไปค่ะ

โดยทั่วไปแล้วนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรารับประทานก็ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าเป็นส่วนผสมหลักค่ะ
แต่ในปัจจุบันวิวัฒนาการด้านอาหารและรสนิยมการรับประทานของมนุษย์โลกค่อนข้างเปลี่ยนไป
เราจึงได้พบเห็นการคิดค้นหรือต่อยอดวัตถุดิบหรือเมนูอาหารที่แปลกใหม่ขึ้นมากมาย
เช่นการนำข้าวกล้องมาทำเป็นแป้งแล้วผลิตเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ถือเป็นวิวัฒนาการที่แปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้
ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่สีสันที่เปลี่ยนไปเท่านั้นนะคะ
แต่รวมไปถึงความยืดหยุ่นกลิ่นและสัมผัสของเส้นด้วย
แต่จะจริงอย่างที่ว่าแค่ไหนคงต้องรอฟังคุณน็อตชิมแล้วล่ะค่ะ

ก็จะพอดีค่ะกลมกล่อมไม่ไม่เผ็ดมากใช่ค่ะ

ตามด้วยแครอทค่ะ ค่ะ ใส่กุ้งค่ะ ใส่เลย โอเค
ใช่ใส่เข้าไป อันนี้ก็ผัดให้สุกเท่าเท่ากัน ใช่

เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูผัดไทยเส้นข้าวกล้องครับ
ยังเหลืออีกเมนูนะครับเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมไปนั่งรอนะครับผมอ่า
ช่วยกันใส่ช่วยกันผัดจนได้ผัดไทยเส้นข้าวกล้องมาเป็นที่เรียบร้อย
คงได้เวลาสำคัญที่จะได้ชิมรสชาติกันแล้วล่ะค่ะ
แต่วันนี้คุณอ้อมขอจัดเซตเมนูขึ้นโต๊ะให้แบบเต็มๆจะมีอะไรอีกบ้างไปชมไปชิมกันเลย
ช่วยกันให้แบบเต็มจะมีอะไรอีกบ้างไปชมไปชมไปชม
เอาละครับพร้อม

แรกก่อนแล้วกันนะครับกับ ผัดไทย เส้นข้าวกล้องนะ

เนอะ ใช่ค่ะมันจะเหนียวหนึบค่ะ อืมรสชาติผัดไทยก็

อืม บีบมะนาวสักหน่อย
ก็ได้ความเปรี้ยวและความหอมของมะนาวเพิ่มเติม

คืออันดับแรกเราก็เอาเส้นหมี่ข้าวกล้องอะค่ะ

ไม่ค่ะลวกลวกลวกแป๊บเดียวค่ะ

แล้วก็เป็นเราจะไปทำคอหมูย่าง
คอหมูย่างเราหมักไว้ข้ามคืนค่ะ

แล้วก็นำทำน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วนี้เป็นสูตรของอีสาน

กลิ่นเกินอะไรก็ดีหมดเลย ชิมมานะ

ถูกใจถูกใจอืมคอหมูนุ่มนะค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อสุขภาพ ส่วนน้ำจิ้มแจ่วนี่อืม
สุดยอดจัดจ้านถึงใจจริงหอมข้าวคั่วด้วย
ค่ะนะครับผมชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยชุดนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะได้อย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเราจัด ขอบคุณลูกค้าเพื่อ สุขภาพขอบคุณลูกค้าด้วย อืม
เออนี่ถูกจริงจริงร้อยห้าสิบบาทนะครับได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครบเลยร้อยสิบบาทแล้วอย่างงี้จานเท่าไหร่ อันนี้จานละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับผมเพื่อสุขภาพก็คุ้มแลกกันไปนะ
สำหรับทางร้านเองครัวในสวนเนี่ยมีช่องทางการติดต่อไหมสำหรับคนต่างจังหวัดมา
อะไรอย่างเงี้ยอยากจะถามทางว่ามายังไง ค่ะก็ถ้าปกติคนต่างจังหวัดก็จะมาจากทะเลบัวแดง
อืม ถ้ามาจากทะเลบัวแดงนนน้ำย้อยนะคะ ก็คือตรงมาค่ะข้ามสะพานลำน้ำปาวมา
ตรงมาเรื่อยจะเจอ โลตัสของอำเภอกุมภาวะค่ะ
ก็เจอโลตัสปุ๊บก็ให้มองขวามือค่ะเราจะมีป้ายป้ายร้านอยู่อะค่ะ
ก็คือเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆโค้งขวามา สังเกตได้ว่าร้านอยู่ทางขวาค่ะ
อ่าเป็นลักษณะเป็นบ้านเลยล่ะนะ แต่จริงจริงแล้วมีร้านอาหารซ่อนตัวอยู่ในนี้ ใช่ค่ะ
แล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยนะครับเปิดปิดกี่โมงครับเปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เรามีอาหารเช้าเป็นไข่กระทะข้าวเปียกเส้นอะไรอย่างนี้ค่ะก็
แล้วก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือสิบโมงเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมง อืม
ยาวไปกันจนถึงสี่ทุ่มค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อทุกวันไม่มีวันหยุด
สามารถมาได้ทุกวันนะครับใครผ่านมาเที่ยวทะเลบัวแดง
ก็ลองแวะมาทานอาหารสุขภาพที่ร้านครัวในสวนได้นะครับผม

เอาละค่ะจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับการเดินทางค้นหาเรื่องราว
และที่มาของเมนูเส้นที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
เชื่อว่าเรื่องราวความรู้ของเมนูเส้นที่เหล่าพี่ร้านต่าง
ตั้งใจนำมาแบ่งปันคงจะเป็นประโยชน์และสร้างความสุขให้กับคนรักเส้นทั่วประเทศไทยได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
แต่ถ้าใครว่างอยากจะมาลองชิมด้วยตัวเองแล้วก็ทุกคนที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอนะจ๊ะ

เตรียมอร่อยไปกับก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเจ้าเก่า ยี่สิบแปด ปี

ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อผู้พานเจ้าเก่าแก่
แล้วไปทานสปาเกตตี้รสเด็ดในฟาร์มม้าแคระที่เดียวในขอนแก่น

ที่มาของการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็เมื่อก่อนนี้พี่ก็ไปขายอยู่กับปู่กับย่าเนอะ
พอดีปู่กับย่าเขาเลิกขายแล้วเราก็มาเปิดเอง
เราก็มาเป็นหนึ่งในขอนแก่นคนเดียวเลย อ๋อ
หนึ่งในขอนแก่นในยุคสมัยนั้นนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดปีนี้แหละ
แล้วก็ตัดขอบ

คงจะงงว่าผมมาทำอะไรที่ฟาร์มมานะครับ
นี่เป็นหนึ่งคาเฟ่ที่ผมพูดถึงนะครับเรียกได้ว่า
กำลังโด่งดังมากที่ขอนแก่นนะครับ
เพราะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เมนูเส้นอย่างเดียวนะครับ

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป